นะเอาทุกผู้ชมครับเอาต่อเรื่องนี้อีกหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ยังไงคะ ก็สืบเนื่องจากประเด็นกรณีที่ ดาราสาวก้อยอรัชพร ที่ไปโพสต์ภาพของนายกลุงตู่
อ่า ที่นายกลุงตู่บอกว่าไม่จำเป็นก็ให้กักตัวอยู่บ้าน
ใช่ คุณก้อยก็โพสต์ลักษณะประมาณอย่างเนี้ยนะท่านก็ตามกันมาหลายวันแล้ว
แล้วคุณปรินาไกรคุบสสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็เลยออกมาโพสต์บอกว่าโอ้โหลักษณะแบบนี้เนี่ยเออ
มันโหนลุงตู่หรือเปล่า ก็พาดพิงไปแบบนั้นแบบนี้มีการยกกล่าวอ้างเกี่ยวเรื่องของออทิสติก เออ
คือคุณปรินาบอกว่าเป็นการตั้งข้อสังเกต ครับ อ่าหลังจากนั้น
ทนายอนัญชัยชัยเดชทนายความชื่อดังนะครับ
ซึ่งท่านมีลูกที่เป็นออทิสติก ท่านก็ออกมาพูดลักษณะประมาณว่าเออ
แม่แบบนี้ก็ไปพาดพิงหรือไปหยิบยกคนที่เขาเป็นออทิสติก
ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะฮะแล้วคนที่เป็นออทิสติก
อย่างลูกของทนายอนัญชัยเองเนี่ยเขาก็มีความสามารถมากมายเยอะแยะไปหมด
อืมนะครับอ่ามีนายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึม
ก็ออกมาทำเรื่องร้องเรียนตรงนี้ไปถึงประธานสภาผู้แทนรัศดรก็มี
คุณปรินาเองก็ไปแจ้งความใช่ไหมฮะ
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับทั้งทนายอนัญชัยก้อยอรัชพรแล้วก็นายกสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึม
ใช่ค่ะ ทนายอนัญชัยก็บอกว่าโอ้โหอย่าเรียกค่าเสียหายอะไรเลย
หนึ่งล้านบาทเนี่ยเรียกร้อยล้านเลยก็ได้ อืมบอกฟ้องผมคนเดียวก็พอ
แล้วไม่ต้องไปแจ้งความผ่านตำรวจหรอกฟ้องศาลไปเลย
ดีจะได้เร็วนะฮะล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ทนายอนัญชัยนะครับ บอกว่า เดี๋ยวมันจะมีเพิ่มเติมอีกนะ
วันนี้ฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับเราได้ไปคุยกับทนายอนัญชัยนะครับ
นายอนัญชัยบอกว่า คือตอนนี้เนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะมีการถลงแถลงอะไรกันเพิ่มเติม กับ องค์กรต่างๆแปดองค์กรที่เป็นองค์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

องค์กรคนพิการระดับชาติเนี่ย
จะร่วมกันแถลงข่าวกรณีของ
คุณเอ๋ปรินานะฮะ
ทำคนพวกนี้อนันตชัยคนเดียวพอ นะอนันตชัยคนเดียวพอ นะฮะคือถ้าถามว่ากลัวเนี่ย ไม่มีแม้แต่ปลายเล็บ ไม่มีการหวั่นสะเทือนเลยคุณผมต้องวิจารณ์ได้เพราะคุณเป็นบุคคลสาธารณะบุคคลสาธารณะนี่วิจารณ์ได้ แต่คุณมาวิจารณ์บุคคลธรรมดาไม่ได้นะ ยิ่งจริงยิ่งผิด นะคุณมาว่าคนนั้นเป็นอย่างไม่ได้ไปฟ้องศาลเลย
จะได้รู้ก็ดำรู้แดงกันไปเลยใช่ไหมครับ
นี่ไปเล่นแจ้งความตำรวจทำให้เป็นข่าวอย่างนั้นมันนี่ประโยชน์
วันนี้ทนายอนัญชัยก็โพสต์เอาไว้นะฮะรายชื่อของแปดองค์การคนพิการระดับชาตินะครับ
ที่จะร่วมกันแถลงเกี่ยวกับเรื่องกรณีของคุณเอ๋ปรินานะฮะ
เดี๋ยวก็รอดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
นายกสมาคม ทางสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย
ออกแถลงการเรียกร้องให้นางสาวปรินากล่าวคำขอโทษ
นะครับและเป็นการยุติการคุกคามทางกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและ
อาญาที่มีต่อผู้เกี่ยวข้อง ทันทีด้วยเนี่ยฮะก็มีการออกแถลงการ
มาเราพยายามติดต่อไปยังคุณเอ๋วรินานะฮะคุณเอ๋วรินาบอก
ว่าเดี๋ยวจะขอพูดทีเดียวเลยก็แล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวรอฟังว่า
จะเป็นวันพรุ่งนี้หรือว่าวันไหนนะครับที่อาจจะมีการพูดถึง